คือเธอเนี่ยทำยูทูปมีหลากหลายคอนเทนต์ให้ได้ติดตาม
แต่อีกหนึ่งคอนเทนต์เลยที่แฟนคลับเนี่ยเรียกร้องบอกว่า

เหล่าแฟนคลับไปเจอกับคุณแม่แดงค่ะ
คุณแม่แดงคือคุณแม่ของพี่แจ๊คนั่นเองนะคะ

พร้อมกับพาเข้าครัวโชว์เสน่ห์ปลายจวักกันไปเลยค่ะ

เจอกับคุณแม่ว่าที่สามีครั้งแรกด้วยนะจ๊ะ
บอกเลยว่างานนี้ไม่มีมาแอปอะค่ะ

เจอกันครั้งแรกถูกตำรวจจับกันไปด้วยนะคะ

เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
จ๊ะเนี่ยเล่าว่าวันนั้นเป็นงานทำบุญ

พี่แจ๊คก็เชิญเพื่อนนักร้องศิลปงศิล
มามากมายเลยจัดกันที่บ้านไงตัวเธอเองเนี่ย

พยายามเออรักษาภาพลักษณ์นิดนึง
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แต่แหม่ยิ่งดึกมันยิ่งคึกคัก
อาการแอปเก็บไม่ไหวจริงค่ะ
เธอบอกว่าเธอรู้ตัวดีว่าถ้าดื่มไปแล้ว

คือกลายร่าง ใช่เดี๋ยวจะกลายร่างแต่

ใครจะห้ามยังไงไหวขึ้นเวทีร้องเพลงไปเลย
เสียงดังมากบอกไม่อยากร้องไม่อยากร้อง
แต่ใครขอให้ลงเวทีไม่ลงนะคะ
งานนี้ทำเอาข้างบ้านทนไม่ไหว
ฮัลโหลกริ้งกลางคุณตำรวจจัดการหน่อยค่ะ

ทำเอาว่าที่สามีประทับอกประทับใจขนาดไหน

แต่ฉันจะบอกว่าฉันเป็นลูกสะใภ้ที่แบบ
เจอครั้งแรกคือแม่ก็ต้องทำใจแล้ว แม่รู้ไหมว่าหนูรักลูกแม่ขนาดไหนแม่ จริงๆอันนี้เรื่อง
จริงแม่จริงไหม แม่ตกใจ จริงค่ะ
ตอนนั้นอะ ตกใจ โอ้จริงๆ เออ ตกใจ รักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ งง

เออ วันนั้นแม่จำได้ไหมที่ข้

แม่เคยคิดที่อยากจะมีหลานไหมเอาจริง อยากมีมาก อยากมีมาก

ดูเข้าขากันมากเลยนะคะหลายคนบอกว่าอุ๊ย
นี่แม่ผัวลูกสะพ้ายในฝันเลยนะคะเจอกันแบบนี้นะคะสุดยอดจริง
จ๊ะเนี่ยเจอครั้งแรกเนี่ยนะคุณแม่เขาบอกว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นแฟนพี่แจ๊คเขา
จ๊ะก็เลยเดินไปเลยดุ่มกำลังได้ที่
แม่หนูรักลูกแม่มากเลยนะ
แม่เลยตกใจจริงป่ะเนี่ยต้องไปแอบกระซิบถามลูกชายตัวเองว่า

แม่ท่าทางจะชอบเหมือนกันนะสไตล์นี้ถูกใจ

เห็นเขาเข้ากันได้ทั้งครอบครัวแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ